คุณผู้ชมมีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะเขาป่วยเป็นเรื่องของนิ้วเท้าอักเสบ
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ระยอง
แล้วทางเจ้าหน้าที่ให้ดมยาสลบหลังจากนั้นเสียชีวิตเลยครับ
ญาติก็เลยบอกอ้าวทำไมถึงทำให้เสียชีวิต
ก็เลยพากันเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมกับผู้อำนวยการของโรงพยาบาลที่จังหวัดระยองนะครับ จากเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยชื่อว่านางวิภารัตน์ทองแท้อายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งไปรักษาอาการอักเสบติดเชื้อที่นิ้วหัวแม่เท้า
โรงพยาบาลบ้านฉางแล้วก็ถูกส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลระยอง
คุณหมอเนี่ยวางยาสลบเพื่อผ่าตัดนะฮะ
แต่ว่านางวิพารัฐดมยาสลบแล้วไม่ฟื้นอีกเลยครับ

ญาติก็เลยต้องไปแจ้งความเอาผิดกับทางโรงพยาบาล
คือแค่นิ้วเท้าติดเชื้อทำไมถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับ
เมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าตึกอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลระยองนะครับ
มีประชาชนสามสิบคน นำโดยนางวิภาวันลดกระโทก
พื้นเพก็อยู่ที่หมู่ห้าตะบนสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางที่ระยอง
เป็นน้องสาวของผู้ตายครับเดินทางมาพร้อมกับลูกสาวผู้ตาย
เป็นภูมิในการโรงพยาบาลระยองนะทั้งหมด
มวลก็ได้เดินทางขึ้นไปคุยกันในห้องประชุมชั้นห้า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานในการรักษา มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปรักษาผู้ป่วย
และปรารถนาดีต่อผู้ป่วยอยากให้หายป่วย
ทางด้านนางวิภาวันก็บอกว่าก่อนให้ดมยาสลบเนี่ย
ญาติไม่ได้รับการชี้แจงว่าถ้าดมไปแล้วผลข้างเคียงจะเป็นอย่างไร
จะมีผลทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่า
ไปฟังเสียงญาติก็คือเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
สรุปว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยจะทำการเรียกรายเงินจากแพทย์และพยาบาล
เป็นค่าทำศพให้นะ นะฮะแล้วก็จะประสาน
งานเรื่องของเงินเยียวยากรณีผู้รับบริการที่ได้รับความเสียหาย
จากการรับบริการทางสาธารณสุขด้วย
ซึ่งคาดว่าจะได้รับเงินในการช่วยเหลือ สองแสนถึงสี่แสนบาท
รวมทั้งจะประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปช่วยเหลือให้อาชีพแก่บุตรสาวของผู้ตายต่อไปนะครับ
อันนี้มันก็เป็นเหตุที่มันเกิดขึ้น
แต่ว่าตอนก่อนดมยาเนี่ยญาติได้มีการเซ็นไปแล้ว
แต่ญาติก็บอกว่าเอาก่อนเซ็นเนี่ยทางคุณหมอก็ไม่ได้ชี้แจงนี่ว่า
มไปปุ๊บผลข้างเคียงจะเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้
ก็เลยมีการไม่พอใจเล็กน้อยนะครับ
ก็คือจริงจากที่โรงพยาบาลชี้แจงมาเนี่ย
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะทั้งเรื่องโรคประจำตัว
ซึ่งเป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็เรื่องกรณีที่นิ้วเท้าติดเชื้อ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าติดเชื้อที่เท้ามันทำให้ถึงตายได้เลยหรือเปล่า
คือโรงพยาบาลเขาชี้แจงว่าคือเชื้อมันอักเสบมากเข้าถึงไขข้อกระดูก
แล้วก็ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเยอะแล้วมันเลยกลายเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือด

ใช่ค่ะก็ต้องชี้แจงกันให้เข้าใจนะคะ
ระหว่างการทำการรักษาของแพทย์แล้วก็ครอบครัวของญาติด้วย
เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องของการสูญเสีย
ต้องชี้แจงให้ให้ละเอียดแล้วก็รอบครอบด้วยนะคะ